ทำของอย.นะครับซึ่งมีการแยกชัดเจน
ว่าอันนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ที่กำลังจะทำเรื่องอยู่นะครับ
คุณน้ำหวานเนี่ยครับ คุณน้ำหวานนี่เป็นคนที่เขาเรียนกฎหมายมา
ก็เป็น หนึ่งเหตุผลเลยที่ผมรู้สึกว่าแบบผม respect ผู้หญิงคนนี้มากนะครับเขาชัดเจนมากแล้วก็เก่งมากในเรื่องของธุรกิจเอ่อซึ่งถามทีมงาน
ยอมหมดทุกอย่างให้ผมทำอะไรผมทำให้หมดนะครับ

เพราะว่าเขาชัดเจนมากและเขาเป็นคนที่แฟร์มากเอ่อทีนี้เนี่ย

เรื่องบางอย่างมาก่อนอย่างเงี้ยครับซึ่งผมมองว่าอัน
มีแต่อาการช่วยนะครับให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น

ทุกคนรวมถึงดาราทุกคนที่เข้ามาทำหรือคนที่บินมาจากเมืองนอก

นะครับ Three Dragon มีอยู่สาขาเดียว

มันมีเรื่องมาก่อนนะครับว่า
นะครับ แต่คนนี้เนี่ยนี่คือเดือนกุมภาสองปีที่แล้ว
นะครับ แล้วก็คนคนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่คุณน้ำหวานเนี่ยด้วยด้วยความน่ารักของเขาเนี่ย อืม
จริงๆแล้วก็คือคนนี้มีโอกาสมาใกล้ชิดกับคุณน้ำหวาน
คุณน้ำหวานนี่ก็รู้สึกสงสารคนนี้
แล้วก็เลยเหมือนเชิญชวนที่จะทำธุรกิจบางอย่างด้วยกันอย่างเงี้ย
โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยก็ลองไปคุยในกลุ่ม partner ทั้งหมดเนี่ย
มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจตรงนี้เนี่ยมันไม่ลงตัว
คนนี้ก็เหมือนว่าคงจะเห็นว่าเอ่อมีอะไรที่มันอยู่แบบว่า
เกือบจะเอื้อมถึงแล้วอย่างเงี้ย พอโปรเจกต์มันไม่ลงตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็โกรธ

เนี่ยครับฟ้องผู้รับเหมาซึ่งเป็นคดีที่กำลังจะขึ้นศาลในต้นปี

แล้วก็มารู้ว่าคนนี้อีกทีแล้วเขาเป็นโรคผิวหนังกันมาก่อนอยู่แล้ว
ซึ่งผมก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่ฟ้องคดีตั้งแต่สองปีที่แล้วแต่มาฟ้องกุมภาปีนี้
ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกมาก
โดยที่จริงๆแล้วเนี่ย อาการโรคผิวหนังของเขานะครับก็มีประวัติการรักษาจากที่อื่นมาก่อน

นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมรู้ว่ายังไงเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มันดีที่สุดในโลกเนี่ยก็คงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่แล้ว
ทีนี้ นอกนอกเอ่อนอกรอบอีกทีครับ
จริงๆแล้วเนี่ยก็ คนอื่นที่เข้ามาใช้บริการของ

อยู่ ลิเดียตอนนี้ก็เพิ่งคลอดลูกกันนะ

ผมก็เข้ามาพูดแทนได้

สถาบันพี่น้องกันมันคือดีที่สุดในโลก

ที่ คนคนนี้
มีการเรียกร้องเหมือนกับว่าเสียโอกาสอย่างเงี้ย
คือทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมารอขึ้นคดีอยู่ต้นปีหน้า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยในในการที่มันโยงเรื่องมาเนี่ย

ผมเดาว่าส่วนตัวผมเองนะเดาว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการที่จะ

เพื่อสู้คดีให้ได้ง่ายขึ้นในต้นปี

นะถือว่ามันเป็นหลักฐานที่เป็นพร้อมขึ้นคดีในศาลอยู่แล้วล่ะ ค่ะ ส่วนกรณี

ก็อาจจะมีแบบว่ามีภาพเนี้ยแต่ไม่ได้ใส่เข็มนึกออกมาทำท่าเอ๊ะเอ๊ะอย่างของผมยังมีเลยฉีดคุณน้ำหวานบ้างอะไรบ้างมันเป็นภาพที่ไม่ได้ใส่เข็มนะครับ อ๋อ
ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยครับก็มีอาจารย์หมอนะครับ

คุณน้ำหวานเนี่ยบอกว่าบอกเลยว่าคุณน้ำหวานเป็นคนที่ศึกษา
แล้วก็ไปสัมมนาโดยที่
จริงๆแล้วเนี่ยที่ปรึกษาคนสำคัญเนี่ยคือดรฟิลิป
ดรฟิลิปเนี่ยเป็นหมอเบอร์หนึ่งในโลกเกี่ยวกับผิวหน้า
นะครับ เอ่อเกี่ยวกับผิวหนังโดยโดยรวม
เป็นที่ปรึกษาและเขาก็เคยมีแบบว่าสอนคุณน้ำหวานเนี่ย
แต่ว่าการที่จะลงไม้ลงมือที่นี่จริงๆเนี่ยก็เป็นหมอที่นี่แหละครับที่เป็นหมอ
แล้วโดนดำเนินคดี คุณปีเตอร์กังวลเรื่องนี้ไหมคะ?
โดยที่จริงๆแล้วเนี่ย Product รุ่นนี้ระดับโลกนะครับ
ชั้นนำของโลกเนี่ยก็วิ่งเข้าหาคุณน้ำหวานนะครับ
ใหม่แล้วแค่ packaging ใหม่เนี่ยก็รู้อยู่แล้วกฎหมายไทยก็
เอ่อทุกอย่างที่ที่ได้เจอเนี่ยก็คือเป็นพวก tester
เนี่ยแหละที่พร้อมที่จะแกะสูตรแล้วก็ขออย.
ใช้กับคนไข้เพราะมันยังไม่มีอย. อันนี้
ครับที่ถูกแยกโซนไหม ภาพที่ขึ้นมาเมื่อวานในโซเชียล

ลูกค้าต้องมีอย.อยู่แล้ว นี่ชัดเจนมากใช่ ครับ ไม่มีหมอคนไหนที่เขาทำหรอก อ๋ออ่าอ่า อ่า
น้ำหวานเนี่ยดูแลทุกคนนะครับ train พนักงานที่นี่
อย่างดีนะครับ หมอ specialize ในเรื่องของศึกษาเพิ่มเติมในเรื่อง
งสื่อหรือว่าต้องเข้าพบตำรวจให้ปากคำอะไร

ผู้ที่เสียหายเนี่ยมีเรื่องมี ปัญหากันกับกลุ่มคุณน้ำหวาน ถึงได้เกิดเรื่องราวที่นี้เกิดขึ้น คดีความ ครับ อ่าเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นที่มานะครับ

เป็นคนนี้ทำอย่างนี้ตอนนี้ทางคนคนนี้ทำคนเดิมมาทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เป็นเรื่อง กันมาตลอดจริงๆในมุมพี่
ถูกปิดไปนี่เรานั่งกันอยู่ข้างในพี่ล็อบ
เนี่ยมันก็ต้องมีผลกระทบกับลูกค้าที่เข้ามาอยู่แล้ว
ว่ามีความตั้งใจอย่างสูงมาก

พนักงานเทรนอย่างดีหมอนี่ศึกษาเพิ่มเติมทุกอย่างเนี่ย
คือเพื่อผลประโยชน์ที่ดีที่สุดเนี่ย
ลูกค้า ถ้าสมมุติว่าผลการพิสูจน์ออกมาแล้วเนี่ยค่ะ
ความผิดอะไร เราจะมีการพิจารณาฟ้องกลับผู้หญิงคนนี้ไหมคะ อันนี้ผมก็อย่างที่ว่าไม่
เจ้าของคลินิกนะ ในในในส่วนของกลุ่มคุณคุณน้ำหวานได้ได้มีพูดถึงเรื่องนี้ไหมคะ

คดีที่คดีความที่รอขึ้นศาลอยู่ในต้นปีนะครับ
ในบางส่วนนะครับตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไปอยู่ในคดีเดียวกันหรือเปล่า
หรือว่ามีการอันนี้ผมไม่แน่ใจครับ
เป็นสองคนที่แบบว่าทุกอย่างเนี่ยชัดเจนมากอยู่แล้ว
ผ่านขั้นตอนที่นี่ เพราะ ฉะนั้นเนี่ยโอเค ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเรื่องกฎของกฎหมาย แต่ว่าถ้ามันผิดจริง ๆเขาก็ยิน ค่ะ
ดีที่จะต้องแบบว่าเสียค่าปรับหรืออะไรก็ว่าไปนะครับเขาให้ความร่วมมือทุกอย่างอยู่แล้วเขาเขาโปร่งใสอยู่แล้วครับ
ในวิธีการกระทำ พี่เตอร์คะอย่างหลายคนมองว่าการที่ใช้ดาราเป็นพรีเซนเตอร์พวกสถาบันเสริมความงามหรืออาหารเสริมอะไรเงี้ยค่ะบางทีตัวดาราอาจจะไม่ได้ใช้จริงแต่ว่าทำแบบเหมือนเพื่อการโฆษณาหรือเพื่อการ ค้าเท่านั้น ครับ ผมคิดยังไงใช่ไหม เอ่อเอางี้คุณ ลองกลับไปรื้อดูรูปของผมสักสามปีสี่ปีที่แล้วนะครับ ค่ะ
ล่าสุดไปงานโดมมีแต่คนทักว่าเฮ้ยคุณปีเตอร์หน้าแบบว่าดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย
อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเอ่อผมบอกเลยผมใช้จริงแล้วก็ใช้ต่อเนื่องนะครับมีช่วงหลังเนี่ยแหละ
ที่กำลังไหนๆแล้วก็กำลังขึ้นรายการ
ใหม่นะครับ ยี่สิบสาม ตุลานี้นะครับ รายการเที่ยวเป็นเพลงนะครับจะ on air
และช่วงนี้ผมวิ่งว่าเอ่อวิ่งงานค่อนข้างแบบว่ายุ่งวุ่นวายอยู่นะครับ

เพื่อเตรียมตัวออกไปถ่ายรายการเที่ยวคุณเพลง
คือต้องบอกว่าของของพี่ลอก้าเนี่ยครับ
ครับแต่เป็นแบบว่าพวกแบบฉีดวิตามินฉีดอะไรเงี้ยเอ่อ
ซึ่งมันก็คือเป็นการบำรุงให้ร่างกายเนี่ย
มันซ่อมแซมจากข้างในออกมานะครับ

เราเติมแบบว่าเติมวิตามินให้มันรากขึ้นจากรากต้นไม้ขึ้นออกไป

ซึ่งทุกอย่างเนี่ยส่วนใหญ่มันก็เป็นการฉีดเข้าไปนะครับ
ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีพัฒนาจากเมืองนอกมานะครับ
ก็มีอยู่เคสเดียวที่ผมเคยได้ยินมา
ลูกค้าคนอื่นเนี่ยแบบยิ้มแย้มแจ่มใสกับ
ทรีทเมนต์กับผลลัพธ์ของทรีทเมนต์ต่างๆนานานะครับ
โดยที่คนคนนี้แหละครับที่ มีอาการโรคผิวหนังมาก่อน
ซึ่งมันอาจจะมีนู่นนี่ที่ทำให้กระตุ้นแล้วมันเกิด
แต่ว่าเขาคือเขาไม่ได้เป็นถาวร

ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเคยผมผมจำได้ว่ามีการพูดถึงเนี่ย
เขาเคยพูดกับคุณน้ำหวานเองอ๋อเป็นมาก่อน